เมื่อเช้าที่สมุทรปราการนะคะมีรถจักรยานยนต์
คาดว่าน่าจะเปลี่ยนเลนจากเลนซ้ายสุดไปขวาสุด
ที่จะกลับรถ รถจักรยานยนต์ก็เบี่ยงหลบมีรถส่งของตามมาด้านหลัง
พุ่งชนรถจักรยานยนต์เต็มเต็มเลยคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตเลยนะคะ
มีภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ชนนะคะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ชนน่ะนะคะ
ตามภาพก็คือพอผ่านไฟแดงมา
ก็จะเห็นรถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ครับ
แล้วมีรถเครนสีเหลืองเห็นไหมคะเบี่ยงจากซ้ายจะมาขวา
คงตั้งใจว่าจะกลับรถจักรยานยนต์เบี่ยงหลบ
รถคันที่มีกล้องที่ตามมาด้านหลังพุ่งชนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ชนรถเครนด้วยนะคะหกโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ถนนสุขสวัสดิ์หมู่หนึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตคือนายนบพรปุ่นมีกิจอายุห้าสิบสี่
เป็นรอปภนะคะสภาพศพก็คือร่างเนี่ย
กระจัดกระจายเป็นชิ้นชิ้นค่ะรถจักรยานยนต์
ยามาฮ่าฟินสีแดงทะเบียนหนึ่งขอไข่ทอพุเท่า
เก้าสองหกศูนย์ กรุงเทพขาดสองท่อนนะคะ ครับ
จักรยานยนต์ขาดสองท่อนพังยับเยินอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
รถบรรทุกตู้ทึบสีขาวทะเบียนบ่อใบไม้พอพาน
หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นนทบุรีนี่คือรถส่งของนะคะ
เป็นของบริษัทขนส่งอะค่ะด้านหน้าฝั่งซ้ายพังทั้งแถบเลย

นายกิติศักดิ์อ่อนละไม้อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
เขาก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ฟังนายกิติศักดิ์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

มาทางขวาครับผมแล้วมอไซค์เขาจะเข้ามาเลนขวา
คือเราวิ่งมาช่องทางขวาสุดใช่ไหม แล้วมอเตอร์ไซค์จะเปลี่ยนช่อง ครับผม ใช่

ก็ก็มาซอยหน้าเขาหักเข้ามาเลยครับผมเบรกไม่ทันเพราะว่ารถผมจะวิ่งอยู่ประมาณหกสิบหกสิบห้าครับ อ๋อ รถเราบรรทุกของ
ด้วยไหมมีของ อันนี้ไม่มีของครับรถเปล่า

อะครับ อ๋อแล้วลักษณะ
เข้าข้างทางใช่ไหมใช่ตอนนั้นมีรถวิ่งเยอะไหม
นี่นะคะคือรถส่งของขับมาจากดินแดง
จังหวะเกิดเหตุก็คือกำลังจะกลับเข้าบริษัท
ในซอยคู่สร้างย่านพระสมุทรเจดี
นอกจากนั้นนะคะยังมีรถกระบะรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างถนน
เสียหายไปสองคันด้วยนะคะเพราะว่ารถส่งของเขาก็หักหลบ
เสียหลักไปชนรถที่จอดอยู่แต่ว่าไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่ม
ตำรวจสพพระประแดงก็เร่งติดตามรถเครนคันสีเหลืองค่ะ
ว่ารถเครนก็น่าจะเปลี่ยนเลนแบบจากซ้ายสุดไปขวาสุด
เพื่อจะกลับรถจุดที่เกิดอุบัติเหตุห่างจากจุดกลับรถแค่ห้าสิบเมตรนะคะ
ส่วนคนขับรถส่งของก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ
แต่ภาพจากกล้องหน้ารถก็ค่อนข้างชัดว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง ครับ